เจ็ด เฮ้ย

ลุ้น

อันนี้คันนี้ใช่ไหม

สุดยอดมากอะคุณ
ช่วยกันดีเหลือเกินนะฮะต้องชื่นชม นะ แท็กซี่ หนี ทำไมอะ
จังหวะในซอยแคบด้วยแหละ นะครับจริงแล้วคลิปนี้มันนานกว่าหกนาที ใช่
เราตัดมาให้ดูช่วงที่แบบจับได้พอดีไล่ทันพอดี
สุดท้ายนะไปไม่รอดครับ
นายคนนี้ฮะสวมเสื้อสีฟ้านะครับเป็นคนขับแท็กซี่ก็เนี่ยฮะ
แล้วสุดท้ายนะมีอีกคนนึงที่อยู่คันข้างหน้าเนี่ยเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ผ่านมาพอดีเจอเหตุการณ์พอดีช่วยกันขับปาดหน้าแท็กซี่ไปไม่ได้
ขวางหน้าขวางหลังสุดท้ายโดนจับคาหนังคาเขา
อันนี้อยู่แถวจรรย์สนิทวงฝั่งธนบุรี
ทีมข่าวก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคนที่ขี่บิ๊กไบท์เป็นพลเมืองดีคนนี้
เขาบอกว่าหลังจากที่คุมตัวโชเฟอร์แท็กซี่รายนี้ไปแล้วเนี่ย
เขาก็ขี่รถวนกลับไป นะฮะก็ไปรับผู้โดยสารที่ถูกขโมยโทรศัพท์เนี่ยนะฮะจะไป
วิ่งหนีเข้าไปไซส์งานก่อสร้างอีกนะ
คือหลังจากที่จับได้เนี่ยนะโชเฟอร์คันนี้ วิ่งหนีไปเลย
พลเมืองดีก็เลยพาผู้เสียหายไปแจ้งความซะก่อนแต่ต่อมาก็ทราบ
ภายหลังว่าจากนั้นไม่นานตำรวจก็ตามจับโชเฟอร์คันนี้ได้
คือทิ้งรถทิ้งทุกอย่างนะฮะนะฮะ
เขาบอกว่าเมากาวมา

แล้วไปตรวจฉี่ก็ฉี่ม่วงเพราะเสพยาบ้ามาอีก
สุดท้ายครบทั้งหมดทั้งมวลแต่มาขับแท็กซี่นะ
โดนจับเรียบร้อยเนี่ยคันนี้ผู้ชายคนนี้สวมหมวกเนี่ย
คือตำรวจนอกเครื่องแบบพอดีโอ้โหแล้วก็ต้องชื่นชมบิ๊กไบท์คันนี้ด้วย
ที่เขาไล่ตามแล้วก็มีคลิปจากหมวกกันน็อกเขา
ที่จับภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้ ค่ะ
ขอบคุณพลเมืองดีทุกคนด้วยนะครับ